คราวนี้ชกกันกลางวันแสกเลย
เป็นเด็กนักเรียนในชุดเครื่องแบบเลยนะคะ

ฝ่ายที่เริ่มชกก่อนเนี่ยคือใส่เสื้อพละนะ
แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยรุมมาเข้ามาชกแบบนี้ค่ะ

เพื่อนนักเรียนก็ยืนดูอยู่ไม่ได้มีใครเข้าไปช่วยสักพักหนึ่ง

ก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนที่จอดรออยู่

โอ้โหเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ริมถนนสตูนที่ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
เกิดขึ้นตอนเย็นหลังเลิกเรียน
เมื่อวันที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

เอาคลิปให้ทางผอดู
ก็รู้ว่าเด็กในคลิปเนี่ย

เป็นเด็กมสองของโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาจริง
ส่วนน้องอีกคนนึงที่ใส่ชุดพละที่สูงกว่าเนี่ย

ทีนี้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไร
เกิดมาจากการที่เด็กนักเรียนเขาไม่พอใจ

เขาไม่พอใจนักเรียนชั้นม๒
ว่าน้องมสองคนนี้ไปรังแก่ญาติของเด็กที่ใส่ชุดพละเนี่ย
แล้วญาติเขาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเด็กม.

น่าจะเป็นผู้ปกครองของเด็กคนอื่นๆเนี่ยถ่ายเอาไว้นะคือเขามารอรับลูกเขาไงแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วทีนี้มีการแชร์ต่อกันในกลุ่มไลน์ แล้วมันก็เลยออกมาเป็นข่าวนี้ล่าสุดเนี่ยทางโรงเรียน ครับ
ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะเขาก็มีการหารือร่วมกัน แล้วก็เชิญผู้ปกครองของเด็กเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะ
พูดคุยกันแล้วเขาบอกว่าก็มีการปรับความเข้าใจ

ที่บอกว่ามีการคุยกันเรียบร้อยแล้ว

ขอนักเรียนขออนุญาตขอดูแชทข้อความต่าง
ก็เห็นแชทของเด็กที่คุยกันเป็นปกติ
ไม่ได้มีปัญหากันแล้วก็ไม่ได้มีการเอาเรื่องอะไรกัน
ทีนี้ค่ะพอเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว

มาตรการป้องกันหลังจากนี้ต่อไปจะทำยังไง

เขามีการส่งครูเวรหรือว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเนี่ยนะคะ

คือป้องกันไงไม่ให้เด็กมารวมตัวกัน
หรือว่าอาจจะมามีเรื่องชกต่อยกัน

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ